แต่ว่าจอแจ๊ริมจอของเราวันนี้คุณผู้ชมขาจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเลยนะคะ
สำหรับการเปิดเวทีคอนเสิร์ตในบ้านของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
สงสัยจะคิดถึงงานช่วงนี้จะฮากันขนาดไหนตามไปเลยกับช่วงจอแจริมจอ
โอ๊ยก็ไหนเมื่อตอนนี้งานมันหดเงินมันหาย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มเจ้าพ่อมุกตลกชื่อดังของวงการบันเทิงไทย
ก็เลยต้องออกมาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านของตัวเอง

ง ซึ่งคาดว่าน่าจะทำจากฉลากซองอะไรสักอย่าง
วอร์มเสียงอะฮึมอะฮึมด้วยการจิบน้ำให้โล่งคอ ก่อนจะเอื้อนเอ่ยส่งเสียงร้องแบบสุดพลังงัง
จบเพลงกันที พรุ่งนี้ค่อยฟังใหม่นะ ขอลาน้องก่อนนะจ๊ะก่อนนะจ๊ะก่อนนะจ๊ะก่อนนะจ๊ะ โอ้โห
พี่นุ้ยจ๋าถ้าการกักตัวแล้วจะออกอาการหนักขนาดเนี้ย แนะนำให้ไปเชิญคุณศรีภรรยามาร่วมแจมด้วยน่าจะดีนะคะ
พี่แจ๊คเห็นอะไรไหม นู่นลูกคอสิบแปดชั้นโอ้โหมาเต็มจริง อะไรอะ ชอบหนวดคุณนุ้ยนะคะ
หนวดเขาสีแดงแป๊ดเลยนะคุณผู้ชม